คือตอนนี้ภาพรวมการท่องเที่ยวค่อนข้างดีมาก
ทั้งชาวต่างชาติแล้วคึกคักมาก
เหตุการณ์เจอข่าวนี้เข้าไปเป็นยังไง ซีดปากเลย โอ้โห โอ้โหก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเพราะว่าผลกระทบไม่

ซึ่ง ปุ้ยก็เป็นเหมือนตัวแทนของหมู่บ้านนะคะมาจาก ชาวเอเจนต์แล้วก็เจ้าของพูลวิลล่านะคะ
ก็อยากจะมาออกร้องเรียนมาบอกกับลูกค้าทุกท่านหรือประชาชนทุกท่านนะคะ อ่า
ก็คือว่าอย่าเพิ่งเหมารวมนะคะว่าเจ้าของเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
พูดตรงคือบางคนเขาก็บอกว่าเอาเจ้าของเนี่ยรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
จากได้เงินจริงจากผู้เข้าพักตัวจริงแล้วเนี่ยยังไปได้เงินจากพวกที่

อ่าจองแล้วก็มาถึงก็เอาบ้านเต็มคุณไปเจอมิจฉาชีพ

ถ้าเขาจะโกงเขาไม่มาลงทุนสร้างพูลวิลล่าให้คนมาเที่ยวหรอกครับ

เรื่องจริงค่ะ เพราะฉะนั้นว่ายืนยันว่าไม่มีแบบนั้นไม่มี ใช่
แต่ว่าในฐานะนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราคุยด้วยแล้วเราโอนเงินไปให้คือของจริง

ขอให้ลูกค้าจำคำปุ้ยพูดอยู่อย่างหนึ่ง
อันดับแรกการที่คุณจองอย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูก
ให้คิดพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบหลายเพจนะคะ
เพราะเดี๋ยวนี้สามารถซื้อเพจหรือซื้อยอดรีวิวได้นะคะ
คุณให้ดูเลยว่าหนึ่งเขาเปิดเขาเปิดกิจการมากี่ปีนะคะ

ปุ้ยขายปุ้ยขายพูวิลล่าแป๊บแป๊บแป๊บลูกค้าโอน
แต่เดี๋ยวนี้พอมีมิจฉาชีพ

มันจะดูยากแล้วคือเอาอย่างข้อข้อ

อย่าไปคิดว่าอย่าไปเห็นกับของถูก
ผมจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่ผมจองมันคือราคากลางตรงไหน

จริงๆแล้วถ้าถามเฟิร์สนะครับหลักๆเลยอะเวลาเหมือนเฟิร์สซื้อของออนไลน์ก็ได้ครับ
เฟิร์สชอบช้อปปิ้งออนไลน์อะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะกลัวโดนหลอก
ของเฟิร์สคือถ้าคนที่ขายเราเขาไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่าง
หรือแค่วีดีโอคอลไม่ได้นี่คือเฟิร์สเตรียมเลยนะ
เฟิร์สเปลี่ยนเจ้าเลย ถึงจะถูกมากเฟิร์สก็เปลี่ยนเจ้าเลย ใช่
ก็เลยเอามันมาเปรียบเทียบกับการซื้อบ้านเหมือนกัน
เพราะว่า มิจฉาชีพ เนี่ย เดี๋ยวเขาดูดไปทำไง เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวเขาดูดไปทำไง
ฉาชีพเนี่ยคืออะไรที่เป็นณซึ่งหน้าณตอนนั้นไม่กล้าแน่นอน ใช่
คือก่อนอื่นเนี่ยคุณอาจจะต้องขยันหาข้อมูลหน่อย

เราไปเจอเจ้าแรกแล้วเขาบอกราคามาสมมุติคืนละหมื่น
เราลองดูเพิ่มหน่อยว่าที่อื่นมันคืนละหมื่นไหม
ถ้าที่อื่นสองหมื่นสามหมื่น ที่นี่ทำไมมันถูกจังอาจจะต้อง ค่ะ
แล้วก็อะไรนะให้ ขอวิดีโอคอลขอวิดีโอคอล ถ้าคุณใช่เจ้าของตัวจริงหรือว่าที่พักจริง มีอีกขอ อันนี้
วีดีโอคอลคุยกับกับเราหน่อยอย่างเงี้หรอ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง
อันนี้คือลูกค้าเขาก็ทำกันก็คือว่าสมมุติเขากำลังคุยกับเอเจนต์อยู่ใช่ไหมครับ
คุยเอเจนต์อยู่ส่วนเราเป็นเจ้าของบ้าน ลูกค้าทักมาหาเราเลยหาเขา
แต่เขาหาข้อมูลไงเขาก็ทักมาหาเราเลยว่ามีเอเจนต์ชื่อนี้ไหมกำลังจะจองอันนี้บ้านหลังนี้อยู่นะ
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วเขาจะคุยกันมีลูกค้ากำลังจะมีเอเจนต์มาจองบ้านนี้ไหมชื่อนี้ไหม
พอตรงกันปุ๊บเราก็จะ confirm ลูกค้าไป ซึ่งเพื่อนๆเฟิร์สอาจจะทำกันเพราะว่าเออเรารู้จักกันด้วย ใช่
เฟิร์สเนี่ยมีมีเอเจนต์นั้นชื่อนี้ไหมเรากำลังจะจองบ้านนี้แล้วนะจะโอนเงินแล้วนะ
นี่ก็เลยบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราก็จะพิมพ์ไปอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเอเจนต์เราหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้ด้วยครับ อะไรเพิ่มเติมอีก
เพิ่มเติมอันดับแรกก็คือมาตรการในการป้องกันการถูกโกงนะคะ
คือถ้าสมมุติลูกค้าจะจองกับใครก็แล้วแต่ไม่ใช่กับปุ้ยกับคนอื่นเลยก็แล้วแต่
คุณเอาหน้าเพจเนี้ยไปโพสต์ลงกลุ่มภูวิลล่านะคะ
เขาจะมีกลุ่มภูวิลล่าที่คนติดตามหลากหลายแสนคนกับตักกับหลายหมื่นคน

ในเพจค่ะในเพจในกลุ่มกลุ่มเฟซบุ๊กเลย
คุณสามารถลูกค้าทุกคนนะคะสามารถเอาไปโพสต์เลยว่า
เพจนี้เชื่อถือได้ไหมนะคะจะจองแล้ว
แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ซึ่งเป็นในเครือข่ายในเอเจนต์
แล้วเจ้าของบ้านว่ายืนยันให้ถ้าไม่มีใครยืนยันเลย
คุณเริ่มเอกใจเลยว่าเปลี่ยนเจ้าดีกว่านะคะ
หรือถ้ามีคนแบบ confirm confirm confirm โอเค
ถ้าเชื่อถือได้เราถึงเนี่ยอันนี้จองได้ นะคะ
ทำไมเป็นผู้บริโภคเมืองไทยผมต้องลำบากขนาดนี้
หนูด้วยเป็นเจ้าของที่ลำบากเหมือนกันนะคะ

ฝั่งของเจ้าของบ้านอะเจ้าของบ้านที่คุณโจ้ไปอะ

ทางทางอะไรนะที่ว่าใน
ในข่าวที่ว่าเขาก็ไปมาที่หนึ่งแล้วเขาไปแจ้งความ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

หรือไปที่ภูทรจังหวัดชนบุรีเร่งรัดคดีสิ
ผู้บริโภคจะได้ไม่ต้องขวัญภาวะ

แล้วคุณต้องไปเอาเรื่องกับทางพวกนี้

มันต้องให้เห็นว่าเรานี่เป็นช้างพร้อมจะเหยียบ
ไม่งั้นก็เนี่ย ไม่งั้นเราต้องไปเอาผู้บริโภคไปแจ้งความทีละรายทีละรายเนี่ย

คือกะว่าจะไปนอนสงครานซะหน่อย

ของผมเนี่ยปีใหม่เลย

นี่ทั้งปีใหม่ทั้งสงครานเนี่ยคู่กันเลย

เอางี้เดี๋ยวหนูให้พักฟรีคนละคืนเลย

หนูให้คนฟรีเลยเลือกมาเลยคนละวัน

คุณปุ้ยในฐานะตัวแทนของผู้ประกอบการภูวิลล่าที่พัทยากันแล้วกัน

เดียวนะมีอะไรฝากบอกฝากเตือนไปยังประชาชนหน่อยที่ฟังข่าวอยู่

หนึ่งเอาเพจหลักที่คุณจะจองเนี่ย

เชื่อถือได้ไหมจองได้ไหมคุณค่อยจอง
อันนี้คือการช่วยเหลือของคุณของที่ปุ้ยบอก

เห็นหน้ากันได้ไหมเห็นสถานที่จริงได้ไหม

แล้วก็ทางที่ดีที่สุดแบบที่ทนายรณรงค์บอก
ประกอบการเองก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ทนาย รณรงค์ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ